ไปดูกันต่อกับหนุ่มคนนี้จากงานเมื่อวาน

แต่ว่ามันมีเรื่องขำนิดนึงแล้วก็เป็นดราม่าค่ะ
คือเขาไปงานผับแล้วปรากฏว่าเห็นเดิมไหมเห็นไหม
อันนี้หน้าเดียวหน้าเดียวนะคะคือไม่ได้โกรธไม่ได้ยิง

ดังก็ไม่ค่อยยงไม่ค่อยยิ้มให้แฟนคลับแฟนเพลงหรอก

บางคนคอมเมนต์บอกว่าสงสัยแม่ด่าก่อนออกจากบ้าน
เออนะคะแต่ว่าเรื่องจริงจะเป็นยังไง

ผมก็เพิ่งตื่นอาจจะงงอยู่
ใช่เพราะว่าเดือนนี้ผมมีงานทุกวันครับ

วันหนึ่งกี่งานครับบางวัน?

ก็คือผมไม่อาจจะยังไม่ได้นอนบ้างก็เบลอ
แต่ ก็ลงมาถ่ายก็
ตากล้องนะช่างภาพก็ถ่ายไวมากอะไรอย่างนี้

เอองั้นหาดิถ้าเขาไม่ได้บอกให้ยิ้มผมก็จะ

แล้วก็ขอให้ชูมือก็ชู ชูมือได้

เพื่อยืนยันว่านางหน้าเดียวจริงแม้ว่าสัมภาษณ์นางจะมีอารมณ์นิดนึง
ฉันถ่ายมาหน้าเดียว

เพราะว่าตอนสัมภาษณ์คือน้องพูดตรงก็คือติ๊ดนี่แหละค่ะ
แล้วก็จริงน้องก็แบบว่าเหนื่อยจากการทำงาน

อาจจะแบบง่วงอยู่นะคะ
ทายสวัสดีเช้าวันอังคารค่ะ